คุณผู้ชมคะวันนี้โซเชียลแทบแตกเขาบอกเลยว่า

เออเดี่ยวสิบสามก็บอกแชร์กันยิ่งใหญ่เป็นไวรัลเลยนะคะ
ซึ่งแล้วแต่ว่าใครจะมีความคิดเห็นยังไง
แต่เรื่องหนึ่งเอ๊ะแหมจะพูดว่ายังไงดีล่ะ
มันก็โยงมาถึงรัฐบาลอะเนาะ
เขาบอกว่าเรื่องหนึ่งที่ตอนนี้ประชาชนเห็นพ้องต้องกันจริงคือ
รัฐบาลชุดนี้สอบตกเรื่องการแก้ไขปัญหายาเสพติด
เพราะไม่ลดไม่ว่าเพิ่มขึ้นขนาดนี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นหลายเหตุการณ์อะติดตามเรื่องนี้จากรายงานกันหน่อยนะคะ
ไม่ทันข้ามคืนก็กลายเป็นไวรัลในโลกโซเชียลสำหรับเดี่ยวไมโครโฟนโน้ตอุดมแต้พานิช
มาเสียสีถึงผลงานของรัฐบาลลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
โดยเอาปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมมาตั้งคำถามถึงประสิทธิภาพของพลเอกประยุทธ์
ซึ่งทุกคำถามหลายเรื่องหลายเหตุการณ์
เกิดความผิดพลาดจนส่งผลกระทบต่อประชาชน
หนึ่งในตัวอย่างที่เห็นชัดคือการแก้ปัญหายาเสพติด

นักวิชาการด้านรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์ต่างออกมาชี้ตรงกันว่า
ผิดพลาดตรงที่มีการรวมกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด
จาก ยี่สิบสี่ ฉบับเหลือเพียง สอง ฉบับ
และเปิดโอกาสให้ผู้กระทำผิดได้ต่อสู้
จากเดิมที่เป็นคนขายก็กลายเป็นเพียงคนเสพ
จากปริมาณการครอบครองยาเสพติดทำให้ได้รับโทษเบาลง

ก็เป็นสาเหตุทำให้ผู้ขายทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า
กลายเป็นหนึ่งในสาเหตุของโศกนาฏกรรมหลายกรณี
แต่ความเห็นตรงนี้ก็แตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับภาครัฐ
เพราะเจ้ากระทรวงที่ดูแลเรื่องยาเสพติด
อย่างนายสมศักดิ์เทพสุธินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ยืนยันว่าการรวมกฎหมายยาเสพติดนั้น
นับว่าเป็นผลงานชิ้นโบแดงของรัฐบาลเลยทีเดียว
ตลอดระยะเวลาสามปีที่ผ่านมาเนี่ย
รัฐบาลได้ปรับปรุงกฎหมาย ยาเสพติด
ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ฉบับเนี่ยให้เหลือประมวลยาเสพติดฉบับเดียว
และสมบูรณ์แบบมาก
ขณะที่โทนี่วูซัมหรือทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
ใช้รายการแคทอล์กออกมาสอนวิธีการปราบยาเสพติดให้กับรัฐบาล
โดยสรุปว่าทุกหน่วยต้องบูรณาการร่วมกันและทำอย่างจริงจัง
มีการเตรียมการและจัดการที่เป็นระบบ
จึงจะสามารถจัดการกับปัญหายาเสพติดได้ ท่านอย่าไปคิดบอกว่าร้อยนายกก็ทำไม่ได้ ถ้าท่านไม่ทำ
กลับไม่ได้ท่านไม่อยากทำหรือทำไม่ไหวนะ ให้ผมไปช่วยได้นะหกเดือนผมเอาอยู่หมด นะแล้วผมก็ถือว่าเป็นผลงานของท่านแต่ผมจะช่วย การ take action ของพลเอกประยุทธ์
ต่อการแก้ปัญหายาเสพติดในช่วงปลายอายุของรัฐบาล

ปัญหายาเสพติดที่ถือเป็นวาระแห่งชาติ
ล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน